คุณผู้ชมคะในช่วงที่เราทุกคนจะต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

มีหนุ่มคนนึงค่ะเขาก็เป็นพนักงานส่งของนี่แหละ
เขาก็โพสต์เฟซบุ๊คเพื่อเตือนคนอื่นเขาบอกโอ้โหงงเลย
ถูกสั่งซื้อของเป็นเหมือนแบบโลชั่นทาตัวอะไรแบบนี้
พอไปส่งถึงถึงที่ปุ๊บ

คือไม่รู้อยากจะให้ทาผิวให้หรืออะไร

แต่ถ่ายรูปทัน ผมงงเลยครับเขาโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
พอเปิดห้องเข้าไปเฮ้อ ฟิลนัทจุดจุดจุดก็มาจ้า แล้วเงินค่าเดินทางก็ไม่ได้
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรช่วยกดยกเลิกงานให้ผมหน่อยคือให้เกียรติลูกค้าสุดสุดแล้วนะ
โวยวายอะไรนะก็เลยโพสต์เรื่องนี้เพื่อเตือน
ว่าลูกค้าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ต้องระวังเขาโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมาคือสองเมษายนนะคะประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็น
บอกว่าฝากซื้อออยเป็นแบบโลชั่นทาผิวให้หน่อย
เพื่อให้มารับแต่แบบเออฝากซื้อออยทาผิวให้หน่อย
เพราะหนุ่มคนนี้ก็อุตส่าห์แวะซื้อให้ถามว่ายี่ห้ออะไรดีครับ
คือถามรายละเอียดหมดเลยอะก็แวะซื้อให้ที่ร้านสะดวกซื้อนะ
ก็เพราะเป็นทางผ่านไงเป็นทางผ่านจะไปรับพอดี
ก็บอกว่าไม่รู้ว่าเอาโลชั่นยี่ห้ออะไรส่งรูปมาหน่อย
ลูกค้าส่งรูปมา เป็นรูปแบบพร้อมกับเป้ากางเกงตัวเองอะ
ตอนนั้นแกรปเขาบอกเขาก็ไม่สนใจอะไรนะคือส่งรูปยี่ห้อ
แต่มันเห็นเป้าด้วยนึกออกป่ะ เขาก็อะซื้อให้ เออ
ไปถึงถึงห้องพักของลูกค้าลูกค้าบอกว่า
ขึ้นมาส่งของที่ห้องให้หน่อยนี่ เขาก็แอบตะหงิดนิดนึงแล้วนะ
ว่าแบบเออก็ไม่เคยเจอแต่ก็อ่าไหนก็ไหนใช่ไหม
พอขึ้นไปปุ๊บเปิดประตูไปปั๊บโอ้โหคุณผู้ชม
ลูกค้าคนนี้เป็นผู้ชายนอนแก้ผ้า มีกางเกงใน เออแต่เนี้ย
แบบนี้แบบนี้เลยอันนี้เลย แล้วข้อความเมื่อกี้คือบอกว่า
เปิดเข้ามาเลยครับทาให้ด้วยก็ดีนะครับ นี่ค่ะ
อะไรอะ ฟังเสียงหนุ่มแกรปคนนี้ค่ะ
ไปส่งที่ห้องครับผมก็คิดว่าถ้าพี่เขาไม่ลงมา
เขาคงจะอาบน้ำอยู่หรือว่าอันนี้อยู่นะครับ
ผมก็เลยเอาขึ้นไปให้พี่เขาตามที่พี่เขาบอกนะครับ แล้วพอ
พอเปิดประตูเข้าไปนะครับพี่เขาก็บอกชื่อหอบอกชั้นบอกห้องอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เปิดประตูเข้าไปก็เห็นพี่เขานอนเอาผ้าปิดตาข้างบนนะครับ
ปิดส่วนบนของหน้านะครับ ผมก็เลยตกใจตกใจอยู่ครับ
ใส่เสื้อผ้าป่ะ เหลือแต่กางเกงในครับ ไม่ใส่เสื้อผ้าครับ
แล้วก็มีเหมือนทาออยอยู่นะครับแบบมันเต็มตัวเต็มเป้าพี่
แต่ว่าระหว่างที่คุยกันพี่เขาก็มองมอง ตอนนั้นก็เอาผ้าออกจากตาแล้ว
เอาออกแล้วครับผมก็เรียก ใช่ครับแล้วพี่เขาก็ มองเป้าผมตลอดเวลาคุยอย่างเงี้ยครับ เหลือแต่กางเกงในตัวเดียว

ค่ะเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องคุณพี่เสื้อฟ้าคือนักข่าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แกรป แกรปคือน้องเสื้อขาวคนนี้ก็คือก็คือออยคงหมดแล้วค่ะ
ถ้าน้องบอกว่าขึ้นไปแล้วเห็นตัวมันขนาดนั้นน่ะ เขาบอกว่าเขาอึ้งแล้วเขาก็งงมาก
แต่เขาก็ถ่ายรูปเอาไว้ทันนะตกใจมากเขาก็มาถามรุ่นพี่ที่ขับแกรปเหมือนกันว่า
พี่พี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมอะรุ่นพี่ก็บอกว่าไม่เคยเจอ
เองแจ็คพอร์ตแล้วล่ะเขาบอกว่างั้นขอโพสต์โพสต์ละกัน
โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนที่ทำงานสายอาชีพเดียวกัน
จะได้รู้ว่าไม่ควรขึ้นไปส่งของถึงในห้องแบบนี้
คือเขาเป็นห่วงตรงที่ว่าคนขับรถเดริเวอรี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนขับเป็นผู้หญิงแล้วขึ้นไปส่งของในห้องแล้วเจอแบบนี้เข้าจะทำยังไง
คือบางทีมันสู้แรงผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วมันอาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นก็ได้ไง
มันอันตรายพนักงานส่งของส่งอาหารก็ต้องระวังตัวทุกคนจริงนะคะ
แล้วก็คือเขามีกฎอยู่แล้วแหละว่าอะไรทำได้ไม่ได้

ก็ระวังอะเป็นห่วงมากเลยอะ